คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของอุบัติภัยสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
เพราะว่าความเสี่ยงนั้นอยู่รอบตัวเราครับ
แต่ว่าเราจะบริหารความเสี่ยงอย่างไรให้เกิดขึ้นเป็นอย่างดีแล้วก็วิธีใดนะครับ
วันนี้เรามีคำแนะนำดีมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ
คุณสรายุทธ์อภัยพิมพ์ครับเป็นผู้จัดการภาคตะวันออกกรุงเทพประกันภัย
วันนี้ก็คุยกันสดกับสไกด์เข้ามากับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

บริหารความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากอุบัติภัยรวมทั้งความสูญเสีย
เราจะลดพวกนี้แล้วก็จะบริหารความเสี่ยงได้อย่างไรดีครับ

เนื่องจากว่าตัวความเสี่ยงภัยต่างๆมีอยู่รอบตัวเราเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่โอนความเสี่ยงภัยไปให้คนอื่นเนี่ยนะครับ
มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความสูญเสียเกิดความเสียหาย
บางครั้งเนี่ยเราเองก็ไม่สามารถที่จะรับเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
เนื่องจากว่าผมยกตัวอย่างนะครับว่า
สมมุติว่าถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของธุรกิจ
เกิดความเสียหายขึ้นมาจากอุทกภัยภัยน้ำท่วม
หรือว่ามีลมพายุพัดเข้ามาเกิดความเสียหายที่โรงงานของเรา
ที่ธุรกิจของเรานะครับ
ถ้าเกิดว่าเสียหายไปหมดเลยนะฮะ

มันจะสูญหายไปหมดเลยทั้งสิ้นนะครับ
คราวนี้ทำอย่างไรครับที่เราถึงจะโอนความเสี่ยงไป

ทุกวันนี้เนี่ยนะครับในธุรกิจของการประกันวินาศภัย
เราสามารถที่จะโอนความเสี่ยงภัยทั้งหมดเนี่ย
ให้กับบริษัทประกันวินาศภัย

แทนลูกค้าของเราเองได้
ว่าจะช่วยเหลือสังคมได้ในแง่ไหนบ้างครับคุณสรายุทธ์ ครับ

เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่ในธุรกิจประกันวินาศภัยเนี่ย

จริงๆแล้วในส่วนของประกันวินาศภัยเองเนี่ย

เหมือนที่ผมได้เรียนสักครู่นี้นะครับว่า
ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ
ถ้าเราไม่มีใครสักคนหนึ่งมารองรับความเสี่ยงนะครับ
สิ่งต่างที่เราสร้างไว้มันไปหมดเลย
พอไปหมดเลยปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือว่า
ลูกค้าเองนะครับเจ้าของธุรกิจสูญเสียรายได้
พอไม่มีรายได้ปุ๊บนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ
ครอบครัวจะอยู่กันยังไงนะครับ

ถัดมาถ้าเกิดเรามีลูกจ้างเรามีลูกน้องของเราอีก
ครอบครัวของลูกน้องก็จะอยู่ไม่ได้อีก
ปัญหาที่จะตามมานะครับก็คือ
ก่อไปสู่ปัญหาของปัญหาทางด้านสังคม
อาจ จะมี คนที่คิดไปเป็นแบบครับ
ไม่มีเงินไม่มีเงินแล้วก็ต้องไป
ลักจิ้งลักไปขโมยของเขาไปเป็นโจรไปเป็นขโมยต่าง
อันนั้นก็จะเป็นปัญหาของทางสังคมที่จะตาม
ประกันภัยจะเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ได้
แทนที่เราจะต้องสูญเสียไปทั้งหมดเลย
ประกันภัยจะเข้ามาชดใช้ให้ในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้น
ให้เรากลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ
ในช่วงเวลาที่ก่อนที่เราจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นใน ครั้งนั้นครับ
ที่พูดมาทั้งหมดต้องถามว่าใครสามารถทำได้
และใครกลุ่มไหนควรจะทำประกันเหล่านี้ครับ
จริงๆแล้วคนที่สามารถทำประกันภัยได้นะครับ
ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือว่าคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สิน
เจ้าของทรัพย์สินเนี่ยสามารถทำประกันภัยได้
ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเราเป็นเจ้าของรถยนต์
เราเป็นเจ้าของบ้าน เราสามารถเอาทรัพย์สินของเรามาทำประกันภัยได้ ครับ ครับ
แล้วก็เจ้าของทรัพย์สินเองเนี่ยนะครับ

เราติดไฟแนนซ์เราไปกู้เงินไฟแนนซ์ซื้อรถยนต์มา

ถ้ารถยนต์เกิดการเสียหายเกิดสูญหายหรือรถหายไปทั้งคัน นะครับ ฮะ
เราต้องจ่ายเงินให้กับทางไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์เขาคงไม่หยุดให้เราผ่อนแน่ๆ

ประกันภัยจะเข้ามาช่วยชดเชยตรงนี้ให้ครับ
ครับแต่นี่ผมขอถามรวบเลยแล้วกันว่า
ทรัพย์สินอะไรที่สามารถทำประกันวินาศภัยได้
และอุบัติภัยใดบ้างที่ประกันวินาศภัยนั้นให้ความคุ้มครองอยู่ครับคุณ
ทรัพย์สินทุกอย่างครับ
ทรัพย์สินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านตัวอาคารตัวโรงงานอืม
รถยนต์แม้แต่ทรัพย์สินมีค่าของเราเองนะครับ
อย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างนาฬิกา

สิ่งที่เป็นทรัพย์สินทั้งหมดสามารถทำประกันภัยได้หมด
เฟอร์นิเจอร์ของเราเองทรัพย์สินที่อยู่ในโรงงานของเรา

สามารถทำอะไรได้ทั้งหมด ครับ

ส่วนใครที่ต้องใช้ความว่า
อาจจะต้องมาคุ้มครองให้กับทางทรัพย์สินของเรานั้นเนี่ยนะครับ
ก็จะมีตั้งแต่ถ้าเป็นในเรื่องของประกันอัคคีภัยนะครับ
ก็จะมีเรื่องของไฟไหม้นะครับ
เรื่องของภัยลมพายุนะครับ
เรื่องของภัยน้ำท่วมภัยแผ่นดินไหวนะครับ

สามารถให้ความคุ้มครองได้ทั้งหมดเลย

หน้าคงได้มีการพูดคุยกันอีกนะครับ
ครับขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ

สามารถทำประกันภัยเพื่อลดความเสี่ยงให้กับตนเองและก็คนรอบข้างได้นะครับ